คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวกันไปแล้วนะคะ
จากเหตุที่มีรถกระบะคันหนึ่งลักษณะเหมือนเป็นกระบะแต่งซิ่ง
แล้วมีคนออกมาเปิดเผยถึงราคารถคันนี้บางสื่อบอก สามสิบสอง ล้าน สี่สิบสอง ล้าน
แต่ดิฉันได้เข้าไปเช็คแล้วเนี่ยเขาบอกราคาจุดเริ่มต้นของมันคือประมาณ สามสิบสอง ล้านขึ้นไป

แล้วหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเฮ้ยจะใช้เขายังไงดีเนี่ย
คุณผู้ชมลองไปดูจังหวะตอนเกิดอุบัติเหตุหน่อยเดี๋ยวมาพูดเล่าให้ฟังต่อค่ะ

กระบะคันเกิดเหตุนั่นแหละที่ไปชนท้ายเขา
เล่าแบบนี้ว่าบ่ายสองโมงที่ถนนมอเตอร์เวย์ สิบสาม สิงหาคม
ทุกคนในครอบครัวอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคนมีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุด้วย
ไม่ได้ขับเร็วยืนยันแล้วก็กำลังจะไปทำบุญไหว้พระที่ฉะเชิงเศร้า
ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น
แต่จังหวะแซงขวาเธอบอกว่ารถคันด้านหน้าเกิดเบรกกระทันหัน
ก็เลยพุ่งชนท้ายเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอนิดนึงแล้วกันค่ะ
นี่คือทีมข่าวของเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณสาวรัฐเป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้โดยสาร

คนที่ลงมาจากรถโรสรอยเป็นหญิงชาวจีนอายุประมาณสักยี่สิบเอ็ดปีเอง
มีการพูดคุยกันโดยใช้ลักษณะของแอปพลิเคชันแปลภาษา
แล้วทางฝั่งนั้นเนี่ยไม่ติดใจเอาความกระบะเนี่ยอู่ประเมินราคาซ่อมเก้าหมื่น
แล้วก็ยังมีการตกลงกันว่าให้เธอไปซ่อมของเธอเอง
แต่มันก็มีคำถามที่เกิดการตั้งคำถามในโลกออนไลน์ว่า
เอ๊ะทำไมเจ้าของรถโรสรอยคันนี้ใจดีจังเลย
ถึงปล่อยให้รถกระบะไปได้แม้ว่าจะถูกชนท้าย
จริงรถโรสรอยเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
คือด้านหลังเขาอาจจะมีร่องมีรอยนิดหน่อย
แต่กระบะเนี่ยพังเยอะพอสมควร

ใช่คุณอ่าทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีบางเพจค่ะ
ออกมาเปิดเผยราคารถคือราคาค่าซ่อมของโรสรอย

กันชนหลังเนี่ยประมาณสองแสนห้า

อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะว่าทางสมาคมรถแต่ง
เขาเอาเรื่องของราคาออกมาเปิดเผย

แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คุณคุณน้ำแข็งบอก

ถ้าเกิดว่ามีรอยแตกหรือมันเป็นรอย
ถ้าสองข้างก็หกแสนแล้วถูกไหม โอ้โห
ฝากระโปรงหลังถ้ามีเซ็นเซอร์ด้วยคุณจะโดนสามแสน
ท่อไอเสียเหมาะเลยอะนิดหน่อยแปดหมื่นค่ะ

นห้าอุ้ยทีนี้ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยมีคนตั้งคำถามกันว่า
ถึงปล่อยคนขับรถกระบะไปได้